จริงแล้วการระบาดเนี่ยมันหนักอยู่ที่ ตลาดการ ขายกุ้ง
แล้วชุมชนอื่นตัวเลขมันน้อยลง

การที่จะบำบัดรักษาเขาป้อง
ป้องกันไม่ให้เขาเดินทางออกเข้าออกจังหวัด
ตลอด ท่านรองคะในส่วนของ กฎหมายที่มัน เข้มงวดขึ้นยังไงบ้างครับ ข้อกฎหมายมีอยู่แล้วเราอยู่ภายใต้ พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ
ซึ่ง ข้อปฏิบัติทั้งหลายก็ปฏิบัติกันมาโดยตลอดนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่ ต้อง มีผลบังคับใช้ทั่วประเทศ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัด ร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขาสามารถที่จะออกมาตรการ ใน พื้นที่ของเขาได้เลย
ถ้าสองฝั่งนะครับ ทุกคนเนี่ยมีการที่มีปฏิสัมพันธ์กันพูดคุยกันเนี่ย
ไม่มีหน้ากากทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวโอกาสติดเชื้อไม่มีครับ เห็นอาจารย์วิษณุบอกว่าวันพรุ่งนี้เตรียมจะเสนอกฎหมายควบคุมโรคฉบับพิเศษนะคะ
รายละเอียดเป็นยังไง หรือมีความจำเป็นต้องใช้อะไรในแง่ มุมไหน เป็นพรบโรคติดต่อ แก้ไข ทีนี้
แก้ไข จริงๆเราแก้ไขตรงนี้ขึ้นมาเพื่อว่า เผื่อเอ่อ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
ได้ในระยะเวลาไม่นานจากนี้ไป คือซับคืออุปกรณ์พร้อมขนาดนี้เราจะไม่เห็นภาพของการออกมาขอรับบริ
ค ตามอะไรอย่างนี้แล้วใช่ ไหมคะ การขอรับบริจาคเนี่ยก็เป็นการ ให้ประชาชนมีส่วนร่วม อืม

แต่ถ้าพี่น้องประชาชนนะครับ
ซึ่งมีจิตศรัทธาอยู่แล้วนะครับ
อยากจะ บริจาคหรืออยากจะช่วย นะครับ
ให้ประชาชนทุกคนมีความปลอดภัย
เรายินดีรับอยู่แล้วน้อมรับเลยนะครับ
แต่ว่าขอให้มั่นใจว่าที่ มีการเปิดรับบริจาคหรือเปล่า

เพราะว่าเราได้เตรียมตัวของเราไว้อย่างดี

เป็นหลักไว้ก่อน แล้วอย่างปีใหม่นี่จะมีการเคลื่อนย้ายของประชาชนนะเรากังวลตรงไหนเป็นพิเศษ
ถ้าเคลื่อนย้ายด้วยความเข้าใจนะครับ
สมมุติก่อนจะเคลื่อนย้ายคนไหนมีมีมีไข้มีโรคก็ไปตรวจ

เขาก็จะได้รู้ว่าเออเขามีอาการอย่างไรใช่ไหม
ถ้ามีอาการก็ รับการรักษาเลยนะครับ
ถ้าเคลื่อนย้าย ไปไหนเราก็ไม่ได้ห้ามนะครับ

ขอให้เว้นระยะตามสมควร

แล้วก็ขอให้มีความระมัดระวังอ่า อยากถามก็เอาสิ

เบื้องต้นมีได้รับรายงานที่สระบุรีด้วยอาจารย์ ที่ว่ามีเคสสามคนติดจากทางทางสมุทรสาคร ก็
ว่ามันยังไม่มีการระบาดในวง
ไม่ต้องครับเพราะว่ายัง หาที่มาที่ไปได้นะครับ
จากตอนแรกที่รัฐมนตรีบอกว่ามันจะต้องจบภายในหนึ่งสัปดาห์ไม่คาดคิดเลยใช่ไหมคะว่ามันจะจะหนัก
นี่ก็ไม่ได้ไม่จบนะฮะคำว่าจบคือหาแหล่ง ปะทุของโลกได้
ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคซึ่งเราทำไปหมดแล้ว
วันนี้ถ้าเราไปที่ตลาด กลาง ที่มีปัญหาที่เขาเรียกชุมชน
ยกเว้นเจ้าหน้าที่นะฮะมีทาง เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
ตำรวจทหารเข้าไป ป้องกัน
โรงพยาบาลสนามในนั้นเลยก็หมายความว่าพี่น้อง
ผู้ใช้แรงงานที่ อยู่ในนั้นเนี่ย ถ้ามีอาการเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วไม่ใช่เป็นอาการเรียกว่า เข้าขั้นรุนแรงเนี่ย
เราก็จะรักษาอยู่ในนั้นเลยไม่ให้ออกมาข้างนอก
ยกเว้นคนที่มีอาการรุนแรงมากๆ เราก็จะมีมาตรการมีวิธีการที่จะขนส่งเขาขนถ่ายเข้าไปยังโรงพยาบาล
ที่มีความสมบูรณ์พร้อมมากขึ้นด้วยด้วยด้วย หลักของความปลอดภัย
ท่านตรีคะดูเหมือนช่วงนี้งานท่านตรีก็ก็หนักอยู่หลายเรื่องเรื่องโควิดก็มาเพิ่มอีก
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาถึงอย่างนี้ผ่านการเลือกตั้งมา เจออะไรมามากมายในชีวิต
เรื่องแค่นี้ไม่ได้ไม่ได้ทำให้รู้สึกอะไรหรอกครับ
ผมยินดีนะ ถ้าใครจะระบายใส่แล้วเขาอารมณ์ดีขึ้นเขามีความสบายใจขึ้น
เขาคลายเครียดคลายกังวลแล้วอัดใส่ผม แต่อย่าอัดใส่คุณหมอ อัดผมคนเดียว นะครับ

ในขณะที่มีสถานการณ์เลวร้ายขนาดนี้มันควรจะซ้ำเติมคนทำงานไหม
เข้าไปในพื้นที่ ให้กำลังใจไปสนับสนุนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขาขาด นะครับ
เมื่อวานยังไม่รู้ตั้งกี่คอนเทนเนอร์เนี่ยเวชภัณฑ์เนี่ยปุ๊บไปถึงเลย
นี่คือความรับผิดชอบครับ ตกลงเรื่องเขาดาวน์ที่เราจำเป็นต้องมีคำสั่งว่าให้ยกเลิกทั้งจังหวัดไหมเอ้ยทั้งประเทศไหม ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับ
ทั้งประเทศขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับเมื่อกี้เธอนายกท่านก็ให้แนวทางมาว่าต้องรีบไปดูฬ่อย
วันนี้เราก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเรา contain ได้หมด นะครับ ตรวจได้หมดผลออกมานิ่งแล้ว
เราก็ต้องมานั่งรายงานเป็นแต่ละวันแต่ละวันไป ก็คือต้องประเมินสถานการณ์ก่อน
ทุกอย่างต้องประเมินนะช่วงนี้นะ ครับ สุดท้ายต้องยืนยันว่าตอนนี้เรายังไม่ระบาดระลอกสอง ไม่มี นะครับ
มันเป็นการระบาดในที่ที่ เราก็ เตรียมการไว้อยู่แล้วล่ะ
เรา เราก็คิดว่าถ้ามันจะระบาดก็ระบาดตรงนี้แหละนะคุณหมอเขารู้หมด
ยังไม่รุนแรงถึงขนาดว่าจะต้องล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดแต่ล็อกดาวน์เฉพาะบางพื้นที่ที่
แต่ว่าล็อกไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายของของแรงงานต่างด้าว ซึ่งเราก็
มาตรการนี้มันก็หนักนะ อย่างไซต์งานก่อสร้างอย่างนี้เราจะเข้าไปตรวจยังไง
บ้างคะท่านรัฐมนตรี ผู้ประกอบการต้องช่วยตรวจ เบื้องต้นด้วยนะครับ
นะครับ ใช้งานก่อสร้างมันก็จะมี project engineer project manager
ก็ถ้าเกิดทุกคนที่เราประสบความสำเร็จมาทั้งหมดเนี่ย
ไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขทำอยู่มือเดียว ความร่วมมือของประชาชนเราเนี่ย
มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยทำนะครับ
ถ้าพูดถึงเครดิตที่จะได้เนี่ยความร่วมมือของประชาชน
ถ้าความร่วมมือนี้ยังอยู่เนี่ยยังไงก็ สู้ไหวอยู่แล้วครับ
ในเรื่องของเวชภัณฑ์เรื่องของความพร้อมเรื่องของระบบที่เตรียมเอาไว้นะฮะ
ในการ รับมือกับสถานการณ์นี้ถ้ามีผู้ป่วยขนาดนี้ต้องทำยังไง
อาการอย่างนี้ส่งไปที่ไหนแล้วเขาเตรียมไว้ครบหมดแล้ว
การจ่ายยาจ่ายอย่างไร เมื่อไหร่ต้องต้องตั้งโรงพยาบาลสนาม
เมื่อไหร่ถึงจะต้องประกาศล็อกดาวน์อะไรมาตรการพวกนี้มันมีหมดอยู่แล้วครับ
ก็ภายในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาหนึ่งเรียกหนึ่งสุดสัปดาห์ weekend ที่ผ่านมาเนี่ย
เรื่องเกิดขึ้นเมื่อ เช้าวันศุกร์ คืนวันพฤหัสเช้าวันศุกร์
วันจันทร์เราเข้า complain ที่เออวันอาทิตย์เนี่ยภายในวันอาทิตย์เราก็
ควบคุมสถานการณ์นะครับได้เป็นส่วนใหญ่แล้ว
ก็ก็ทำกันเต็มที่นะครับ